ผู้ชายมารับผมไม่รู้ว่าผมอ่านแชทเจอครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่หนุ่มบุรีรำอายุ สามสิบหก ปีค่ะ
ปืนไล่ยิงแฟนสาวของตัวเองวิ่งรอบบ้านเลยค่ะ
และยิงเข้าจุดสำคัญด้วยก็คือใต้ราวนมด้านซ้าย
ที่บอกว่าเฉียดหัวใจไปใช่ไหม ใช่ค่ะแฟนเนี่ย
อาการแบบนี้ค่ะเจ็บสาหัสเลยนะคะเอาพูดถึงเรื่องอาการของแฟนก่อน
วันนั้นตั้งแต่วันอาทิตย์หนีไปหนีกลับบ้านที่อำเภอละหารทราย
จนถึงวันนี้ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
คนที่ได้คนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ก็คือแฟนสาวชื่อว่านางสาวสุพัตราหรือน้ำค่ะถูกยิงที่ใต้ราวนมด้านซ้ายนะคะ
คบหากันได้สามถึงสี่เดือนเองนะคะ
หลังเกิดเหตุในช้าพร้อมกับเพื่อนร่วมวงบางส่วนหลบหนีไป
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพประคำ
ได้นำหมายจับสารจังหวัดนางรองเข้าควบคุมตัวในชาร์ป
ผู้ต้องหาขณะที่เดินทางกลับมาที่บ้านพักในอำเภอละหารทราย
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนลูกสองสั้น
ในเช้าผู้ต้องหายอมให้จับกลุ่มไม่ได้ขัดขืนไม่ได้ต่อสู้
ควบคุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวน
จากนั้นตำรวจค่ะนำตัวในช้าไปทำแผนที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แล้วก็พูดไปด้วยนะคะหลังจากที่ตำรวจเขาถามนะคะ
ก็บอกว่าสาเหตุที่ยิงนางสาวน้ำเพราะหึงหวง
จากวันเกิดเหตุเห็นข้อความแชทในมือถือนางสาวน้ำ
แชทนัดให้ผู้อื่นผู้ชายคนอื่นมารับที่บ้าน
ทั้งที่ตอนนั้นยังอยู่กับตัวเองเขาอ้างนะ

แถมยังคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนดังกล่าวต่อหน้าต่อตาตัวเอง

ชักปืนลูกสองสั้นที่พกติดตัว

แต่อ้างว่าไม่ได้เจตนาที่จะเอาให้ถึงตาย
และไม่ได้กะจะยิงซ้ำนัดที่สอง
แต่มันมีข้อมูลข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่า
คนที่อยู่บ้านแถวนั้นนะคะแล้วก็เป็นญาติเขาบอกว่า
ชาร์ฟเนี่ยลักษณะเหมือนจะยิงซ้ำ
แต่ตรงนี้เขาปฏิเสธเขาไม่ได้ตั้งใจ

ตนรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น

และอยากจะขอขมาแม่ผู้บาดเจ็บด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาทำแผนไม่ถึงสิบนาทีค่ะ

ญาติของนางสาวน้ำมายืนดู

เหมือนจะฝ่าวงตำรวจมารุมประชาธรรม
เพราะฉะนั้นการทำแผนแผนทำได้แป๊บเดียวนะคะสิบนาที

ข้อหานักที่สุดก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อกจากนั้นก็เป็นข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
พกพาอาวุธปืนการยิงปืน
ตำรวจเตรียมฝากขังศาลจังหวัดนางรองช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ